ส่วนวันพรุ่งนี้วันที่เก้ามิถุนายน
มีหลายจุดด้วยกันนะคะที่จะมีการจัดโครงการ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หนึ่งในจุดสำคัญพรุ่งนี้ก็คือที่พุทธมณฑลนะคะจังหวัดนครปฐม
ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ร่วมกับสำนักประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
วันนี้จะมีการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับพระสงฆ์จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รูป
ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลครบรอบการครองราช เจ็ดสิบ ปีนะคะ

รายงานสดเข้ามานะคะจากพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
พระภิกษุสงฆ์เจ็ดร้อยเจ็ดสิบรูปที่เข้ารับการบรรพชาในโครงการ

เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เดินทางมารวมตัวกันที่พุทธมณฑลแห่งนี้ค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมซักซ้อมทำความเข้าใจ
รวมถึงมีการซักซ้อมบทสวดฉัน
ที่ได้แต่งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติทั้งสองพระองค์นะคะ

นายประสงค์จากคำผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
กล่าวว่าโครงการบรรพชาอุปสมบท เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รูปเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคล
เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดขึ้น
เนื่องจากว่าทางรัฐบาลนั้นได้มอบหมายให้ทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศจัดโครงการบรรพชาอุปสมบท เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รูปเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
เพื่อที่จะให้พระสงฆ์นั้นได้มารวมตัวกันแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้
ค่ะ นะครับก็เลยจัดให้มีการบรรพชาทั่วประเทศ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
รูปนะครับ โดยส่วนกลางนั้นก็จัดที่พระรามเก้า ก็ แปดสิบ สี่ รูป ในส่วนภูมิภาคก็จัดที่จังหวัดต่างๆนะครับ จังหวัดละ เก้า รูป
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบรูปนั้นก็เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเพราะว่าวันพรุ่งนี้
และในวันนี้นะคะพระสงฆ์ทั้งเจ็ดร้อยเจ็ดสิบรูปจะเข้ารับฟังการบรรยายพิเศษ
เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับพระพุทธศาสนาโดยพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตั้งแต่ ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ
ทั้งนี้ค่ะในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาจะได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และมีการอธิษฐานจิตปฏิบัติธรรมที่บริเวณหน้าองค์พระประธานพุทธมณฑลค่ะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลในปีนี้ค่ะ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ